สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ครับก็ตามติดความพร้อมของทีมชาติไทย
แต่ว่าบัตรเนี่ยยังเหลืออีกพอสมควรเหมือนกัน
ก็หวังว่าจะซื้อตัวเข้าไปร่วมนะครับส่งใจเชียร์นักเตะทีมชาติไทยกัน
ซึ่งวันนี้งานแถลงข่าว ชัดชัยบุตรพรมนะครับ
ข้อความสำคัญถึงมาเลเซียด้วยครับสำหรับงานแถลงข่าวความพร้อมของทั้งสองทีมครับ
ทางมิรวรรณรายวัชโค้ชของทีมไทยก็บอกว่าไม่มีความกดดันเพราะว่า
เล่นในบ้านแล้วก็มีความถนัดมากกว่าอยู่แล้วได้ติวเข้มนะครับ
วิธีการในการเอาชนะมาเลเซียแล้วก็ให้นักเตะนั้นเรียนรู้แท็กติกในเกมแมตช์แรก
แล้วก็ มั่นใจนะครับว่าจะสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แรกเสมอศูนย์ศูนย์มาก็มั่นใจว่าจะกลับมาเก็บคู่แข่งในบ้านได้อีกครั้งหนึ่งทีมไทย

เราตัดมาให้ชมในข้อความสำคัญหน่อยครับ ผมคิดว่าไม่แปลกเพราะว่าเราไปเยือนเขา
แต่กลับกันพรุ่งนี้เนี่ย ผมรู้ว่ามาเลเซียเนี่ยรู้ดีว่าเขาต้องเจอกับอะไรนะครับพรุ่งนี้ตั้งแต่เขาลงเครื่องมาเนี่ยผม
ว่าเขารู้แล้วแหละว่าเขาต้องเจออะไร บรรยากาศที่แตกต่างหน้าตาผู้คนที่เปลี่ยนไปนะครับ จะทำให้เขาคิดได้เองว่าที่นี่คือ
ประเทศไทยนะครับและที่นี่คือถิ่นของช้างศึก
ถิ่นที่แฟนบอลจะคอย support เราเต็มที่
แล้วก็ขอให้มาเลเซียนะครับ
ฝันดีในคืนนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็น
คืนที่ฝันร้ายของเขานะครับผมมั่นใจอย่างนั้นครับผม

น้องคนสนิทผมเลยนะครับสงสัยจะท่องมานานนะครับ
มีนึกไปด้วยพูดไปด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกัน
ว่าจะฝันร้ายจริงหรือเปล่านะครับส่วนตันเจิงโฮครับ
โค้ชของมาเลเซียยอมรับว่าเกมนัดนี้
จะไม่เหมือนกับนัดที่เล่นที่บุกิจจาริว
แต่ว่าจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ทีมนั้น
ได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับออกไปแล้วก็เข้าสู่รอบชิงให้ได้
ส่วนพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลเดินทางไปที่โรงแรมเลอร์มาริเดียสุวรรณภูมิ
ก็ไปให้กำลังใจนักเตะเหมือนเดิม

แล้วก็ขอให้ทีมไม่ประมาท
พร้อมกับเล่นด้วยน้ำใจนักกีฬาครับ
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของล้นเก้ารัชกาลที่
มามอบให้น้องใส่ไว้เพื่อ
ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน

มงคลกับตัวเขาเองเป็นกำลังใจกับตัวเขาเองนะครับ
ย้ำเวลากันหน่อยนะครับ ห้า ธันวาคมพรุ่งนี้ราชมังคลากีฬาสถานในเวลา หนึ่ง ทุ่มนะครับ
ไทยจะเล่นเกมรอบรองนัดที่สองเจอกับทีมชาติมาเลเซียครับ